ค่ะวันนี้ไม่ต้องรอแล้วสำหรับใครที่อยากจะรวยนะคะ
เพราะว่าเศรษฐีป้ายแดงรอเจาะคิวออนแอร์กันแล้วนั่นเองนะคะวันนี้เทปแรกประเดิมกันไปเลยนะคะ
สี่พิธีกรอารมณ์ดีพี่ป้องนวัดพี่เนยโชติกาคุณอาร์มชนะและใบตอ
รัชตะวันนั่นเองนะคะพร้อมแล้วจะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดทางความคิด
กับหลากหลายธุรกิจแล้วก็แต่ละช่วงบอกเลยสนุกสนานเฮฮาแน่นอน
แล้วก็อัดแน่นไปด้วยสาระเคล็ดลับความรวยของการทำธุรกิจนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ไปเจอกับไอเดียใหม่จะเป็นยังไงกันบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
แตงโมรูปหัวใจ ใช่ อืม ชี้เป้าเป๋าตุงก็มีค่ะ
มีมารุชาอีกค่ะ มารุชาด้วยแล้วมีอะไรมะนาวคุณน้ำ
ของผมนี่มะนาวจัดแบบเปรี้ยวเลย
ไม่ใช่กลิ่นตัวนะ แต่เป็นลูกมะนาว

กาแฟแปลกก็มีค่ะแล้วก็มีเคล็ดลับในการทำเงินด้วย
มีแบบว่าเทคนิคต่างที่จะทำให้คนดูเนี่ย
สามารถพร้อมที่จะรวยไปกับพวกเราจ้า
รายการเรานะครับใครดูก่อนรวยก่อนแน่นอนกับเศรษฐีป้ายแดงครับ
ดูก่อนรวยก่อนเศรษฐีป้ายแดงวันนี้สี่โมงตรงทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ